ทุ่งสาวตาคมแดนใต้นุ้ยสุวีนากันบ้างดีกว่า
ต้องบอกว่าจมูกนางเนี่ยพาปังจริง
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าทำจมูกมาสามวัน
โอ้โหรับทรัพย์กว่าเจ็ดหลักคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดมีเรื่องให้อึ้งอีกครั้ง
เพราะใครจะคิดว่าเพลงลิ้นจี่ที่เจ้าพ่อแดนใต้พี่เอกชัยศรีวิชัย
ให้เธอมาร้องตั้งเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
จะกลับมาฮิตจะกลับมาปังอีกครั้ง
ซึ่งเพื่อนพี่น้องในวงการเนี่ยต่างก็พากันนำไปร้อง
เชื่อไหมคะคุณผู้ชมมียอดวิวกว่าหนึ่งล้านห้าหมื่นวิวแล้ว

ซึ่งเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าโอ้โหดีใจมาก
ไม่คิดไม่ฝันว่าเพลงนี้เนี่ยจะได้กลับมารับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง

ล่าสุดพี่นุ้ยขอนำเพลงนี้ไปร้องให้กับตาพรานบุญ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวใต้เขาให้ความนับถือ
รวมไปถึงตัวเธอเองก็นับถือด้วยเหมือนกัน
เพื่อให้มันปังยิ่งกว่าเดิม
ใครที่นึกไม่ออกว่าเอ้ยเพลงนี้ร้องยังไง
เดี๋ยวไปฟังพี่นุ้ยร้องถวายต่อหน้าตาพรานบุญกันหน่อยค่ะ
ลูกมันดัง กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะ

นอกจากจะไปทำบุญร้องเพลงให้ตาพรานบุญฟังแล้วเนี่ย
ลูกทุ่งสาวยังขอไปไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีอีกด้วย

เอาชัยกันหน่อยให้มันมีชื่อเสียงด่งดังเปรี้ยงปร่าง
และแน่นอนค่ะว่าเหล่านักเสี่ยงโชคอย่างพี่แจ๊ค
ก็ต้องอยากรู้ว่าเออตรงปลายประทัดเนี่ยเขามีเลขอะไรบ้าง
นี่เลยพี่นุ้ยเนี่ยเขาส่งมาบอกบันเทิงไทยรัฐว่า
ตัวเลขปลายประทัดมีเลข๕
เลขเก้าแปดแล้วก็เลขเจ็ดแปดสามสองเนี่ย

เขาเรียกอะไรเขาเรียกลินจี้ลินจี้
ต่อไปต้องมาเรียกลิ้นจี่นะคุณผู้ชม

ลินจี้ลินจี้เอาล่ะปัง